คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะหลายคนได้ติดตามข่าว
คุณเบ้นเรสซิ่งอดีตสามีของคุณแพทย์นับประพาได้ออกจากเรือนจำกันไปแล้ว
แล้วมันมีโมเมนต์หนึ่งที่แฟนรวมไปถึงหลายคนรอคอย
นั่นก็คือโมเมนต์ที่พ่อแม่และลูกได้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เรามีคลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ขนลุกเนาะ คือละมุนละไมมากเลยอะ เราได้เห็นภาพนี้สักทีดีใจด้วยนะ มันเป็น moment ที่แบบครอบครัวเขารอคอยอะอย่าว่าแต่ครอบครัวเลยทางเราเองก็ลุ้นไปด้วยนะ
เป็นภาพแห่งความประทับใจ พ่อแม่ลูก
เป็นอ้อมกอดที่เชื่อว่าทุกคนในครอบครัวรอคอยกว่าสามปีนะคุณผู้ชม
กว่าสามปีที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
เมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศแห่งความตื้นตันใจจริงค่ะ
หลังจากที่คุณเบ้นเรสซิ่งได้กลับสู่อิสรภาพ
ภาพนี้เป็นคลิปที่คุณเจนอินฟูเอ็นเซอร์แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของแม่แพทย์เนี่ย

เมื่อวานนี้ค่ะทั้งแม่แพทย์แล้วก็น้องเรสซิ่ง
ไปรอรับคุณเบ้นออกจากเรือนจำด้วย
ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางมาที่บ้านของคุณเบ้น
พอมาถึงบ้านก็ได้มีการพูดคุยถามถ่ายตามภาษาคนในครอบครัวเนาะ
แล้วก็นี่ค่ะนั่งกินลูกชิ้นปิ้งกันนี่แหละแบบจอยเลย
หลายคนเห็นภาพก็ประทับใจไปตามกัน
แล้วก็พากันบอกว่าอุ้ยน้องเลสซิ่งเนี่ย
โตมาแล้วเหมือนป๊าป๊ามากเลยนะ
หลายคนบอกเหมือนมาก

ก็เลยยิงคำถามใส่สักนิดนึงว่า
เธอฉันสวยขึ้นไหมอะ

ฉันสวยเหมือนฉันสวยเหมือนเดิมเหรอ กว่าเดิมได้ไหมทำมาเยอะกว่าเดิมได้ไหม สวยเหมือนเดิม
ทำมาเยอะ

คุณเบนเลสซิ่งทำหน้าไม่ถูกเลยเออต้องตอบว่าสวยขึ้นใช่ไหม เออ
คุณผู้ชมค่ะและล่าสุดสดร้อนเลยนะ
ก่อนหน้านี้ค่ะแม่แพทย์เนี่ยเขาบอกว่าสิ้นสุดการรอ
เขาอัดคลิปเอาไว้ว่าไปดูดวงมา
แล้วหมอดูทักว่าเร็วนี้
จะมีเรื่องน่ายินดีขึ้นเกิดขึ้นกับชีวิต
และเรื่องน่ายินดีเนี่ยจะใกล้สิ้นสุดการรอคอยแล้ว

เรื่องราวก็คือว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเนี่ย
มีการไปเช็คดวงเปิดซึ่งเราเช็คดวงกันอยู่แล้วโดยปกติ

ไพ่ครั้งล่าสุดที่มันขึ้นเนี่ยไพ่ดีมาก
ซึ่งเขาก็ทำนายว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องดีเกิดขึ้น
แล้วก็หลังจากที่ลาหูย้ายเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรารอคอยทุกอย่างเนี่ย
มันจะคลี่คลายแล้วมันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น
ตอนนี้มันมีสิ่งเดียวที่เรารอคอยและรอคอยมานานหลายปี
แล้วมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้ว
ตามที่ทุกคนได้เห็นข่าว ก็คือสิ่งที่เรารอคอยมานาน มันจบแล้ว

บอกว่าแม่แพทย์เนี่ยเขาเป็นคนที่เช็คดวงเป็นประจำ
แล้วหมอดูที่ทักเนี่ยเขาทักมาล่าสุดเลยว่า
นี่ใกล้จะสิ้นสุดการรอคอยแล้วข่าวดีกำลังจะมาถึงแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้คุณเบ้นเรสซิ่งได้รับอิสรภาพแล้ว
ไม่รู้ว่าจะหมายถึงข่าวดีเรื่องนี้หรือเปล่าด้วย โอ้นะ
มันประจวบเหมาะกันพอดีแบบเป๊ะแบบนี้เลย

คุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อแต่ก็แอบนิดนึงก็แล้วกัน